สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะฝนบ้านเราตกหนักขึ้นเรื่อยนะคะ
หลายคนถามว่าฝนจะตกหนักไปจนถึงเมื่อไหร่
ฝนจะตกลากยาวไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้าค่ะ
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
มีฝนตกชุกร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ
อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า องศาค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกฝนตกชุกครอบคลุมเกือบทุกพื้นที่
ร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
พื้นที่รุ่มระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
อุณหภูมิสบายค่ะพื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นจะสูงสองเมตร
ส่วนภาคใต้มีฝนตลอดช่วงทั้งสองฝั่งนะคะ
ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
ฝั่งอันดามันคลื่นสูงกว่าฝั่งอ่าวไทย

ระวังภัยจากธรรมชาติกันด้วย
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ

ร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
ควรพกอุปกรณ์การฝนและวางแผนก่อนออกเดินทางค่ะ
คุณผู้ชมคะเวลาเราไปปล่อยปลา
เนี่ยเราจะค่อยปล่อยน้องลงไปในทะเล

แต่ที่สหรัฐอเมริกามีวิธีใหม่นี่คุณผู้ชม
ปล่อยปลาลงมาจากเครื่องบินที่เห็นปลิวอยู่นั่นคือน้องปลานะคะ

ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้นะคะ
เข้าถึงได้ยากคนไม่สามารถเดินเท้าได้

เพราะฉะนั้นต้องเอาน้องปลาขึ้นเครื่องบิน
แล้วก็โปรยลงมาบนแม่น้ำอย่างที่เห็นตอนนี้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ